ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์
สุภานีคชพันธ์สมโพธิ
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า

วันแรกของสัปดาห์กลับมาตีแสกหน้ากับทุกประเด็น
วันนี้แหมร้อนแรงกับเรื่องของระเบิด
ครบ สาม ปีคสช ยี่สิบสอง พฤษภาพอดีคุณชูวิทย์

วันนี้เป็นวันครบรอบสามปี
อำนาจและบริหารบ้านเมืองมา

นัยยะนี้ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอนว่า
และทำไมจะต้องเป็นที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ

วันนี้ได้รับการเปิดเผยเกิดเหตุระเบิดไปบอม
ที่บริเวณห้องจ่ายยานายทหารศัลยบัตรชั้น
หนึ่ง ห้องวงสุวรรณอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลพระมงกุฎ
จนเป็นเหตุให้ผู้ได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบห้า คน

มันก็เป็นท่อนะครับไปก็คือแปลว่าท่อ

และก็จะใส่พวกตะปงตะปูนะครับ

ถามว่าทำร้ายเห็นเสียชีวิตได้ไหม

เดชะบุญที่ไม่มีคนเสียชีวิตแต่มีคนบาดเจ็บซึ่ง
โดยส่วนมากเนี่ยคนก็ไปหาหมอคุณนิว

คนที่เป็นทหารเขาเกษียณนะครับ
คนที่เป็นประชาชนทั่วไปก็มี

รายชื่อทั้งหมดยี่สิบห้าคนเนี่ยนะครับ
มีทั้งนายทหารทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงทั้งประชาชน

ในภาวะสงครามที่ประเทศกับอีกประเทศหนึ่งลบกันเนี่ย

ที่โรงพยาบาลนี้เขายังไม่ระเบิดเลยนะครับ
คือไม่มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นในประเทศที่จะมีการสู้รบกัน

และในเมืองหลวงของประเทศไทยมีแบบนี้

ทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ก็ได้บอกแล้วว่าระเบิดครั้งนี้นะ

คดีที่เกี่ยวข้อง

ตั้งแต่เกิดขึ้นตั้งแต่เหตุระเบิดที่กองสลาก

เป็นไปร์ทบอมเหมือนกันที่กองสลากที่โรงละครนะครับ
คือลักษณะการก่อเหตุเนี่ยระเบิดเนี่ย

วิธีการมันการทำระเบิดเนี่ยมันก็มีหลายวิธี

จะเรียกว่านั้นไปบอมนะครับ
หรือว่าจากการทำระเบิดโดยวิธีการต่าง

ทีนี้การทำระเบิดเนี่ยลักษณะมันคล้ายคลึงกัน
อันนี้เท่าที่พบตรท่านสรุปมา

ก็มีการปิดพื้นที่นะครับ

นี่ฮะลักษณะของไปร์ทบอมเป็นท่ออย่างนี้นะฮะ

เพราะถ้าใหญ่มากเนี่ยก็แสดงว่าต้องมีผู้เสียชีวิต
เราจะทำไปทำไมในพื้นที่ที่เป็นโรงพยาบาล

นี่เหมือนจะเอาชีวิตเลยหรือเปล่าคะ?

หรือว่ามันจะต้องการส่งสัญลักษณ์นัยยะอะไรต่าง

ตามโรงพยาบาลของทหารเขาก็มีแบ่งแล้วครับ

และสำหรับนายทหารศัลยบัตร

ในบริเวณนี้ห้องจ่ายยาก็เป็นของนายทหารศัลยบัตร

ซึ่งแต่ละห้องเนี่ยเขาก็มีชื่อตั้งไว้
ห้องยงใจยุทธ์ห้องวงสุวรรณ
อะไรต่างที่เป็นพบทบเก่า
ซึ่งมีการตั้งไว้เพื่อให้เป็นเกียรติ

ระเบิดนี้มันก็ตรงกับวันนี้
คือวันที่ยี่สิบสองท่านผู้ชมคงจะจำได้
เมื่อสามปีที่แล้วเกิดเหตุการณ์ยึดอำนาจของคอสช.

ก็บริหารบ้านเมืองมาเนี่ยครบสามปี
เอาวันนี้ล่ะครับ ก็ถามว่าเกี่ยวข้องไหมคง
คงไม่ใช่เรื่องมาเฉลิมฉลองอะไรนะ

ผมต้องฟันทงแน่นอนครับ
คุณชูวิทย์ว่ามีความเกี่ยวข้องกัน

เกี่ยวข้องครับเกี่ยวข้องคือต้องการที่จะประท้วง
ต้องการที่จะแสดงสัญลักษณ์ว่าวันนี้ครบสามปี
ต้องการจะทำลายเหตุการณ์ต้องทำลายความน่าเชื่อถือ
ทำให้รัฐบาลเกิดความเสียหายนะครับ

คือผมเรียนให้ทราบอย่างนี้คุณนิวครับท่านผู้ชมครับ
ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่มีอุตสาหกรรม
ที่เรียกว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว

แต่ว่าการท่องเที่ยวของประเทศไทยนั้นครอบคลุมไปถึงงานภาคบริการ
แน่นอนครับโรงแรมร้านอาหารห้างสรรพสินค้า
การบริการเท็กซี่ร้านอาหาร
เช่นระเบิดแน่นอนครับมีผลกระทบ

เมื่อคนไม่เดินทางคนกลัวให้มีระเบิดเป็นข่าว

ประเทศก็มีรายได้ลดลงลดลง
คือมันมีผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปหมดเลย

ตลอดจนกระทั่งชื่อเสียงของรัฐบาลเนี่ย

และกล้ากระทำในโรงพยาบาลเวลากลางวันแสก
ซึ่งอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยถามว่า

แต่ไปทำที่ห้องจ่ายยาซึ่งมีคนเจ็บคนป่วยเต็มไปหมด
ค่ะ และลักษณะแบบนี้
เกิดขึ้นมาแล้วอีกสองครั้ง ครั้งก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้ทั้งที่โรงละครแห่งชาติแล้วก็ที่กองสลากเก่า
ก็ลักษณะเดียวกันก็อาจจะหรือยังอาจจะไม่ได้
ว่าจะสรุปว่าเป็นแต่แนวโน้มรู้สึกว่าจะสรุปแล้วว่า
มีความเชื่อมโยงกัน มีความเชื่อมโยงกันนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น
พอเกิดขึ้นก็ส่งผลกระทบต่อจิตใจต่อภาพรวมของประเทศด้วย
เป็นประเด็นนึงที่หลายคนก็สงสัยแล้วก็อยากรู้นะคะแน่นอนว่า
รัฐบาลเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจมีการประชุมกันช่วงบ่ายด้วย
เรียกมาหมดเลยฝ่ายความมั่นคงฝ่ายการข่าวต่างคุยกันจะยังไง
และที่สำคัญ ตั้งแต่คสชเนี่ย สามปีที่ผ่านมา ค่ะ
ไม่ใช่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือครั้งที่สองแต่มีทั้งหมดแปดครั้งแล้วครับ

ครั้งแรกก็เกิดเหตุการณ์เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาห้าแปด บริเวณสถานีรถไฟฟ้า ค่ะ
นะครับปลาระเบิดเข้าบริเวณสารอาญาถนนรัชดาครั้งที่ สามสิบเอ็ด เมษาห้าแปด
ครั้งที่สี่ก็สิงหาห้าแปดบริเวณสี่แยกราชประสงค์
นะครับครั้งที่ ห้า สิงหา ห้าเก้า เกิดระเบิดเกือบ ยี่สิบ จุดกระจายใน เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนบน
และครั้งที่ หก ห้า เมษาหกสิบ อาคารกองสลากครั้งที่ เจ็ด ก็หน้าโรงละครแห่งชาติ
เนี่ยลักษณะการ ประกอบระเบิดเนี่ย เป็นลักษณะคล้ายคลึงมีความเชื่อมโยงกัน ค่ะ
ซึ่งถ้าท่านทั้งท่านพบทบพบตรก็กำลังจะหาจุดเชื่อมโยง
คือลักษณะของไปร์ทบอมเนี่ยมันเหมือนกัน
วิธีการประกอบระเบิดเนี่ยมันคล้ายคลึงกันนะครับ
ก็เหลือแต่ว่าไปตรวจสอบแต่ว่าผมว่านะ

เวลากลางวันนะครับมันไม่ได้ทำกลางค่ำกลางคืนไม่มีคนนะคุณนิว

ผมเชื่อว่าต้องจับตัวได้

เพราะถ้าจับไม่ได้เนี่ยรัฐบาลก็ต้องเสียหาย

เป็นเรื่องที่เราหยิบยกมาคุยกันในช่วงแรกนะคุณชูวิทย์ ยังมีอีก ครับ ครับ
ก็ในเรื่องนี้นะฮะฝ่ายความมั่นคงก็บอกว่าจะต้องปรับพื้นที่สาธารณะ
และพื้นที่สำคัญที่เห็นชัดเจนต้องมีจัดระบบให้ดีขึ้น
ในการควบคุมพื้นที่เชิงยุทธศาสตร์ของฝ่ายตรงข้ามที่มองว่าโจมตีแล้วได้ผลสูง
ประชาชนตื่นตนกอันนี้แหละ ประชาชนตื่นตนกกังวลนะฮะ
และถามว่าเกิดเหตุการณ์คนที่ทำงานในพื้นที่เนี่ยผลกระทบรุนแรงไหม
ถามว่าอาจจะรุนแรงอาจจะไม่รุนแรงแต่มีผลทางจิตวิทยาสูงมากครับ
อันนี้มีผลไปแล้ว ประชาชนแตกตื่นตกใจมีผลแน่ๆเกิดขึ้นแล้วด้วย
และในวันนี้ด้วยวันที่ ยี่สิบสอง วันที่รัฐบาลคสชบริหารครบ สาม ปี
เอาง่ายล่ะวันนี้ถ้าสมมุติเราเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น
ต่อไปจะกล้าไปไหนหรือเปล่าอันนี้แน่แหละเรื่องของจิตใจมันได้รับผลกระทบแล้วล่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในวันนี้ท้าทายหรือเปล่า
กระทบความรู้สึกของคนในการรักษาความปลอดภัยไหม

เพราะผลโพลบอกแล้วว่าถ้าครบสามปีเนี่ยคนเชื่อมั่นในการดูแลรักษาความปลอดภัยของรัฐบาล
ก็มีความพอใจเกินครึ่งไปนิดนึง
และถามว่าระเบิดวันนี้ลูกนี้ก็ทำลายความเชื่อมั่นครับ

พักกันก่อนหายใจหายคอนเรื่องของระเบิด
ยังมีอีกหลายเรื่องให้ตีแสกหน้าสักครู่ค่ะ
ระเบิดลงก็สร้างความสะเทือนอกสะเทือนใจ
ให้กับประชาชนคนไทยอย่างเราเนี่ยค่ะคุณชูวิทย

ไปบอกว่าไอ้นี่เนี่ยเป็นการสร้างสถานการณ์หรือเปล่า
เป็นการสร้างสถานการณ์เพราะว่ามันเกิดในสถานที่ซึ่งเป็นโรงพยาบาลของรัฐ
เป็นโรงพยาบาลทหารเกิดที่ห้องวงสุวรรณ

ถามว่าการกระทำแบบนี้คนที่รับจ้างมาเนี่ยมันกล้าทำไหม

แล้วมันกล้าทำเนี่ยมันกล้าทำที่โรงพยาบาลเหรอ?
กล้าที่จะไปทำในโรงพยาบาลทหารกล้าทำในเวลากลางวัน

นี่คือสิ่งที่มีคนตั้งคำถาม
คือกล้าเกินไปไหมที่มาทำในโรงพยาบาลทหารขนาดนี้

แต่วันนี้จริงเนี่ยคุณนิวครับท่านผู้ชมครับ

ไม่มีใครเขาคือคิดได้แต่ถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมีความเสียหายแน่นอนครับ
ไม่ว่ากับตัวประชาชนเองนะครับและรัฐบาล

นะครับทีนี้ในพื้นที่ต่างเนี่ยซึ่งตอนนี้เอาละครับก็ต้องมีเริ่มมีการเข้มงวดแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของธรรมเนียบรัฐบาล

นะครับหรือในพื้นที่ต่างซึ่งเป็นสถานที่ราชการ

ซึ่งโดยปกติเขามีความเข้มงวดระดับหนึ่งแล้วล่ะ

เกอร์อะไร ต่าง โรง พยาบาลเนี่ยใครก็จะไประมัดระวัง
คนเข้าออกโอ้โหต่อเนื่องตลอด

ไม่มีใครอยากไปด้วยถ้าไม่จำเป็น
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยแน่นอนครับทุกคนเราต้องประนามครับในการกระทำแบบนี้

เพราะว่าอย่างที่เราพูดไว้แม้กระทั่งในภาวะสงครามก็ยังไม่มีใครที่จะไประเบิด

เพราะฉะนั้นการกระทำแบบนี้รับไม่ได้หรอกครับ

ถึงแม้ว่าจะไม่เห็นด้วยถึงแม้ว่าจะไม่

กับคอสชหรือการบริหารก็แล้วแต่แต่การไปกระทำอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยมันไม่ใช่คนหรอกครับแบบนี้
ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยจริงนะคะ

ไปเรื่องอื่นกันบ้างคุณนิวครับเอาเฉพาะเรื่องที่ไอ้เรื่องระเบิดระเบิดกันไม่ค่อยดีนะครับเฮ้ย

สตีฟมาแบบทำไมมาแบบนี้

ประโยคนี้เป็นประโยคฮิตผมกำลังจะบอกให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าอย่ามาโดนตัวกู

ผมไม่ได้พูดแต่มันมีอยู่ในคลิปซึ่งเขาดูกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับ
เหตุการณ์นี้ผมก็จะเล่าให้ฟังไหนลองดูสิครับ

คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มาหลายวันแล้วล่ะ
ว่าผมเสียงดังเนี่ยเพราะคุณไม่ให้เกียรติผม ก็นี่ไงหนังสือนี่ไง ผมไม่ให้เกียรติท่านเรื่องอะไรครับ ผม
ยังไม่ได้ยื่นผมทำมาผมว่าพี่ๆเนี่ยเขาจะมาหรือเปล่าผมไม่รู้ผมบังคับเขาไม่ได้

ผมไม่ได้ขู่ ผมขู่ยังไง ท่านขู่ผม

ขู่แล้วผมก็บอกว่าผมไม่ได้ยื่นผมเตรียมมายื่นแต่พี่น้องผมเนี่ยที่เขาเป็นอบตเขาบอกว่า เขาจะมาหรือไม่มามันเรื่องของเขา เขาไม่มี ทนายเรื่องของเขาท่านก็จะยันให้ผมส่งอยู่ได้ อ้าวโธ่อ้าวก็ผมไม่ได้ส่งให้ท่านกับ อ่า อ่าโอ เคงั้นก็ก็ ผมได้มานี่คุณเนี่ย

ซึ่งเป็นนายกอบตที่บ้านใหม่ใช่ไหม
มีชื่อเสียงโด่งดังและในขณะเดียวกันวันนี้ก็ถูกหมายจับ
ไปมอบตัวคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่เข้าใจ
รู้ว่าเขาทะเลาะกันแต่ไม่รู้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร เรื่องอะไรคุณ
ทะเลาะกันเรื่องอะไรฮะคือนี่คือการสอบสวนต่อหน้าสื่อมวลชน
คือท่านพลตำรวจเอกศรีวราเนี่ยท่านได้รับคำสั่งได้รับมอบหมายให้เป็น
ผู้สอบสวนในคดีน้ำเพียงดินที่แม่ห้องศรนะครับและทำไมมายุ่งเกี่ยวกับนน
นนทบุรี นะครับ และ ทำไมคดีค้ากามกลายเป็นคดีทุจริตไปเสียแล้ว โอ้เรื่อง นี้ก็ยาวอยู่ นะคะ
เรื่องยาวต้องเล่ากันหน่อย อันนี้ผมจะเล่าให้ฟังเอาโดยสรุปสั้นๆอย่างนี้ครับคุณนิวครับ
พนักงานสอบสวนไปสอบนะครับผู้ที่เดินทางไปซึ่งได้แก่กลุ่มอบตนนบุรี ค่ะ
คนที่เสียงดังว่าอย่ามาแตะตัวกูอย่ามาแตะตัวกูนี่แหละครับ
คนนี้เป็นคนที่นำเอาผู้ที่จะไปสัมมนา
สัมมนาที่จังหวัดแม่ห้องศร
ในวันที่ยี่สิบสองกันยาวันที่เกิดเหตุวันที่

ไปทำงานอยู่ที่ธนโชธรีสอร์ท
ทีนี้ธนโชธรีสอร์ทต้องเข้าใจนะว่าเมื่อ
กลุ่มของนายกนี่เข้าไป

ยี่สิบสาม คน นะครับ อะทีนี้อ่า ทีนี้ใช่ ค่ะ เจ้า หน้าที่ นายก องค์การบริหารต่างๆ
ที่ไปเนี่ยมีคนทั้งหมดยี่สิบสามคน ค่ะค่ะ
แต่เนื่องจากคนที่ไปยี่สิบสามคนไม่ได้ไปหมด
มีห้าคนในยี่สิบสามคนนี้

อันนี้ต้องฟังดีก่อนนะก็คือ
ทั้งหมด ยี่สิบสาม คนก็ถึงมี สิบแปด คนมีชื่อจริง ค่ะ

บวกกันแล้วกลายเป็นว่าตำรวจจะต้องสอบทั้งหมดเนี่ย

คือ ยี่สิบสาม คนตามที่มีรายชื่อและไม่ได้ไป

บวกกับอีกห้าคนที่ไม่มีชื่อแต่ไป

เหตุที่จะต้องไปสอบก็เพราะว่ามีการ

ก็จะไปสอบปรากฏว่าเมื่อนัดหมายแล้วเนี่ย
ปรากฏว่าไม่ไป

ผมไม่เกี่ยวข้องคนยี่สิบกว่าคนนั้นนายกวสุบอกว่า
สิบกว่าคนเขาจะมาหรือไม่มาเนี่ยมันเรื่องเขาไม่ใช่เรื่องผม

วิธีการเนี่ยทะเลาะกับตำรวจเนี่ย

แล้วไปทะเลาะกับท่านศรีวราเนี่ย

กลายเป็นว่าเป็นคดีที่ ยี่สิบสาม คน

เมื่อไม่ใช่รายชื่อของคนที่ไปหมด
ก็เท่ากับว่ามีการรายงานที่เป็นเท็จ

คนตามที่มีชื่อไว้ปรากฏเอาชื่อใครไม่รู้ไปใส่
ในแบบนี้ก็เป็นการทุจริตเบียดบัง

นะครับคือคุณนิวครับผมน่ะ
เคยรับราชการเคยอยู่ในสภา
เคยเป็นนักการเมืองก็พูดง่ายว่า
งบประมาณต่างเหล่านี้ผมเห็นมาโดยตลอด

แต่การสัมมนานี้ไม่เหลืออะไรแม้แต่นิดเดียว

บางครั้งคุณนิวทราบไหมครับท่านผู้ชมครับ

ไปดูงานนะอ้างว่าไปดูงาน

ตำรวจที่นู่นที่ต่างประเทศนะ

เขาต้องมาจัดความปลอดภัยนะครับ

ในรัฐบาลมีจัดสรรงบประมาณให้กับกระทรวง
วงกลมต่างเนี่ยมากมายครับนะครับ
และเป็นการสูญเสียโดยเปล่าประโยชน์

แต่จริงก็คือถ้าพูดง่ายก็ต้องไปเที่ยวแล้วครับนะครับ
ปรากฏว่าในวันนั้นตำรวจก็ต้องการเช็คว่ามีใครมาบ้าง
แล้วก็เลยมาสอบสอบไปสอบมาก็คือไม่มากัน
นะครับแล้วมีการแถลงกับสื่อมวลชนว่าจะขอเลื่อน
ตามที่เลยเลยมีปัญหาว่าทะเลาะกัน
คนหนึ่งท่านศรีวราก็บอกไม่ให้เกียรติเนี่ยผมมาแล้วคุณก็ไม่มากัน
ท่านบอกว่าท่านมีจดหมายอยู่กับมือท่านแล้ว

นายวสุเป็นนายกอบตบ้านใหม่จังหวัดนนบุรี

โดยบอกว่าไงนะแรกให้มาพบก็บอกว่า
ไม่สบาย ไม่สบายค่ะส่งทนายมา
นายบอกไม่สบายเพราะว่านอนอยู่โรงพยาบาล

นั่นสิแล้วบอกว่าโรงพยาบาลอาจจะอยู่ที่อื่นไหม

นะครับก็เลยขอสารออกหมายจับ
ทางนายวสุเนี่ยที่บอกว่าอย่ามาถูกตัวกูเนี่ย
ก็ไปเดินทางไปที่ศาล

จริงต้องไปมอบตัวที่ตำรวจนะครับ
คือแม้มีหมายจับเนี่ยจะอยู่ไปที่ศาล

เพราะฉะนั้นหน้าที่นี้คือต้องไปที่ตำรวจ

เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไปผิดที่
แต่ว่าก็เป็นเหตุว่าให้มาดูก่อนนะว่าไม่ใช่เป็นการจับกลุ่มนะ
คือท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะว่าเวลาที่ไปมอบตัวตรงนี้สำคัญครับ
เพราะบางคนนั้นต้องไปถึงขนาดหาในตำรวจชั้นผู้ใหญ่

เพื่อให้เห็นว่าเราคนที่ถูกออกหมายจับนั้นมามอบตัว

ทำให้สารเห็นนะครับว่ามีเจตนาไม่ได้หลบหนี
เมื่อจะขอประกันเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะให้สารได้พิจารณา

กลัวว่าเดี๋ยวไปมอบตัวตำรวจ

นะครับนายวสุก็เลยเดินทางไปที่ศาล

กลัวว่าถ้าไปโรงพักไปหาตำรวจแล้ว
ตำรวจก็จะหาว่านี่จับกลุ่มมาได้ไม่ได้มามอบตัวเอง
นะครับ แต่จริงการไปมอบตัวกับตำรวจก็ก็เป็นอันรู้ได้เหมือนกันว่าที่เรามามอบตัวด้วย

แล้วคุณนายพระสูนี่คงกลัวมากนะครับ
เพราะว่าอย่ามาถูกตัวกูก็คือไปทะเลาะฮะ
วิธีการทะเลาะนี่ก็ผมก็เคยทะเลาะกับตำรวจ
เพราะฉะนั้นการทะเลาะเนี่ยมันต้องมีวิธีครับ

ไม่ใช่ว่าวิธีที่การจะไปเสียงดังหรือจะไปแสดงอาการอย่างนั้นนะครับ

คืออย่าเผลอครับเผลอแล้วก็กัดฮะ
แต่ถ้าแสดงอาการวึกวักวึกวัก

จบยังไงฮะจบด้วยหมายจับ

คือการที่จะไปมีปัญหานอกจากนั้นแล้ว
ทนายก็โดนอีกนะครับทนายของเรา
ที่แจ้งว่าอยู่โรงพยาบาลนะครับ

กรณีน้ำเพียงดินที่แม่ห้องศรเนี่ย
ลามไปถึงนนทบุรีนะครับคือนายกเนี่ยเขาบอกเขา

คือพูดง่ายว่าอาหารนนบุรีเขาอร่อยกว่า

ดิฉันถามแบบไม่รู้ได้ไหมอะปิ่นโตคือ
คุณนิวไม่ทราบท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะทราบ

นะครับไม่จำเป็นต้องไปกินอะไร

รายชื่อทั้งหมดยี่สิบสามคนนั้นเขาไม่รู้

เขายืนยันว่าเขาไม่รู้ตัวเขายืนยันแน่นอนว่าเขาไม่เกี่ยวข้อง
ทีนี้ประเด็นก็คือตำรวจเนี่ยก็ต้องไปหาให้ครบล่ะครับ
ว่าวันนั้นมีใครอยู่บ้าง
คุณวสุนี่เขาก็บอกว่าวันนั้นไม่ได้มีกลุ่มเขากลุ่มเดียว
ที่ไปประชุมสัมมนาเนี่ยที่ธนโชธเนี่ยมีกลุ่มอื่นด้วย
แต่ว่าจะมาบอกปุ้ยเขาว่าจะมีแต่ของเขานนบุรีที่เดียว
วันนี้เนี่ยถามว่าหมายจับนี่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีค้ากามนะครับ
เป็นคดีเกี่ยวข้องกับการ เบิกจ่าย เบิกจ่าย
ก็คือพูดง่ายว่าเรื่องนี้มีคนโดนหลายคน
คือหมายความว่าเมื่อเป็นราชการแล้วก็ต้องระบุให้ชัดนะ

ไปถึงแม่ห้องศรไม่รู้ว่าไอ้คนนี้มายังไงใครเป็นใครนี่

นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมกำลังจะอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังว่า
มันทักจะไม่จบแล้วล่ะครับไอ้คดีน้ำเพียงดิน โอ้โฮ

โดยเฉพาะทางผู้ว่าท่านก็บอกเขาไม่เกี่ยวข้อง

เพราะวันที่๒๒เขามีหลักฐานว่าเขาไม่ได้อยู่จริง

ถูกไหมครับซึ่งโดยปกติเนี่ยการเบิกงบประมาณ
ในการดูงานสัมมนาเนี่ยสมมุติเขาให้มาสองแสน
เอางี้คุณชุวิตเอาไว้ยกตัวอย่างช่วงหน้าได้ไหมคะ?
หมดเวลาอีกแล้วเหรอ พักก่อนเหรอมันไม่ต่อเนื่องนะ พักกันก่อน เรื่องงบ

ชูวิทย์ตีแสกหน้า

เรื่องของตัวอย่างการเบิกงบเขาทำกันยังไงคะ?
คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
งบประมาณของรัฐบาลในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยได้จัดสรรไว้ให้
ในการซื้ออุปกรณ์บ้างนะครับในการพัฒนา
หนึ่งที่เป็นงบที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมพูดได้เลยว่าเป็นแสนล้าน
ค่ะ ก็คือที่มีทุกกระทรวงทะบวงกลมด้วยนะครับ
คือทุกกระทรวงทุกทะบวงหรือทุกที่จะต้องมีงบนี้ คือ
ก็คืองบที่เขาเรียกว่างบสัมมนา มันเป็นงบสัมมนาที่สูญเสียอย่างมหาศาล
ที่ไม่เหลือเศษซากอะไรเลยกลับมาแม้แต่อย่างเดียวถ้าให้ผมพูดลึกลงไป
ผมเรียกนี้ว่างบท่องเที่ยวครับ ทุกกระทรวงมีหมดครับ
ค่ะ หนึ่งต้องจัด สถานที่เดินทางนะครับต้องจัดเดินทาง
จะเดินทางโดยเครื่องบินโดย ทางรถน้ำมันอันนี้โดนละนะ อา อา
สองต้องมีค่าที่พักถูกไหมครับก็ต้องไปติดต่อโรงแรม
นะครับสามต้องมีค่าอาหาร นะครับ สี่ก็ในเมื่อคุณไปสัมมนา แน่นอน ค่ะ
คุณไม่ได้ไปเที่ยวคุณต้องมีอะไรครับก็ต้องมีวิทยากร
มีค่า วิทยากร ค่ะ ค่ะ ถูกไหมครับมี วิทยากรไปด้วย ดังนั้น
งบประมาณที่สูญเสียถามว่าเป็นประโยชน์ไหมถ้าคุณจะใช้จริงมีประโยชน์
แต่ว่าส่วนมากเนี่ยการเดินทางไปยกตัวอย่างเช่นที่ผมบอกว่าเดินทางไปต่างประเทศ
ไม่ต้องไปที่แม่ห้องศรหรอกครับไปต่างประเทศเราก็เห็นแล้วครับ
เดินทางไปฮาวายเดินทางไปลาสเวกัสเดินทางไปหมาเกา การเดินทางไปต่าง
เหล่านั้นเป็นการสูญเสียคือไปเที่ยวนะครับถ้าพูดให้ฟังตรงแน่นอนครับ
อาจจะเป็นการเชื่อมสัมพันธมิตรีนะครับเราพูดได้แต่ถามว่าผู้ที่ไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย
ผู้ที่เดินทางไปด้วยบางทีก็ไม่รู้เรื่องแล้วครับที่ผมบอกครับบางทีก็พกปินโตไป
อาจจะมีผู้ติดตาม นะครับบางที พกเมียน้อยไปสองคนไปทะเลาะกันนะฮะ
ปิ่นโตสองเถา เลยเหรอคะ ปิ่นโตสองเถาไปทะเลาะกันที่นู่นก็มีผมเคยเห็นแล้วครับ
บางคนก็เอาเมียไปนะครับเมียน้อยไปปรากฏว่าเมียน้อยเมียหลวงรู้
บินไปไม่ต้องใช้งบฮะไม่ต้องใช้งบใช้งบส่วนตัวบินไปครับ
ไปจ้าเอกันที่นั่นไปทะเลาะกันตบตีกัน นะครับ หรือแม้กระทั่ง โอ้โ ฮ
คืองบสัมมนาที่ต้องพูดก่อนว่าเป็นงบที่เราสูญเสียมากครับนะครับ
และเป็นงบที่เราราชการต่างหรือหน่วยงานต่างผลาญไปให้จบ
ฟังดีนะท่านคือคุณนิวครับงบต่างในราชการก็ถือว่าให้ไปแล้ว
ถ้าคุณใช้ไม่หมดคุณคืนมาปีหน้าคุณได้น้อยลง เข้าใจไหมครับ
คุณใช้เงินน้อยเราก็ให้คุณน้อยนะปีต่อไปก็เลยจะต้องเร่งใช้ให้หมด
สมมุติแล้วกันนะครับผมช่างงบสัมมนาไว้สองแสนบาทนะครับ
ยื่นไปแล้วก็ได้รับการอนุมัติมา สองแสน บาทนะ ครับเมื่อถึงเวลา ค่ะ
ไม่ใช้ คุณต้องเอาสองแสนบาทนี้คืนถูกไหมครับ หรือว่าถ้าคุณใช้ไม่ถึง ค่ะ
อ่าสมมุติใช้ แสน ห้า ใช้แสน ห้า อ่าแสนห้าปีหน้ามันมาเป็นแสนห้าครับ ไว้
เห็นไหมครับคือสิ่งนี้มันคือสิ่งที่ทุกคนเลยต้องใช้ให้หมด อื
ไม่ว่าใช้ยังไงก็ไอ้หลุยฉุยแฉกใช้ให้หมดแล้วกันได้มาสองแสนก็ต้องใช้ให้ครบสองแสน
จะให้เต็มวงเงินใช้เงินให้คุ้ม คนไม่ไปสมมุติว่าคนอ่า
ใส่ชื่อไว้สามสิบคนนะครับไอ้สามสิบคนนี้ปรากฏว่าถึงเวลาแล้วมันไม่ไป
สักห้าคนไปยี่สิบห้าคนก็ต้องไปเอาคนนู้นคนนี้เกณฑ์ไปแล้วครับ
เพื่อให้ได้สามสิบคนหรือบางทีไปยี่สิบห้าคนก็จริง
แต่ใส่ชื่อไปสามสิบคนเพื่อเบิกเงินให้ครบตามจำนวน อย่าให้มันเหลือ
ไม่ให้เหลือครับเพราะถ้าเหลือไปเมื่อไหร่เมื่อส่งกลับไปสมมุติว่าสองแสน
และใช้ไปแสนห้าคืนไปที่ต้นสังกัดห้าหมื่นบาท ครั้งหน้ามาก็ ค่ะ
ก็ไม่ได้ ห้าหมื่น ตรงนั้น ได้ลด ลงครับได้ลดลงครับปีหน้ามาก็ได้ลดลงครับ
เพราะฉะนั้นจะถือว่ามีมาเท่าไหร่ต้องใช้ให้ครบถ้วน
ถ้าอย่างนั้นจะวิเคราะห์หน่อยคุณชุวิตจะแก้ยังไง แก้ยังไง
แก้คือไม่ให้ตัดงบหรือแก้คือให้หน่วยงานรู้จักใช้เงินให้ดี
แก้ไปเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ครับงบสัมมนาเนี่ยครับ
ถ้ายกเลิกได้ยกเลิกไปเลยครับผมพูดตรงครับไม่ต้องไป อีอ๋อรีรออะไร
งบสัมมนานี่คืองบที่สูญเสียที่สุดครับสมมุติว่าคุณนิวครับ
สมมุติว่าผมมีงบให้คุณไปสร้างถนนไปสร้างตึกคุณไปโกงไปกินกันนะครับ
ก็ยังเหลือตึกฮะ คุณจะกินไปสามสิบ แม้จะพังไวหน่อยก็ตาม
คุณจะอีลุยฉุยแฉก สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถนนคุณจะสร้างแบบห่วยๆก็ยังมีถนนเหลือกลับมา
ชูวิทย์แต่การไปดูงานไปศึกษาอบรมอะไรเนี่ย
ทุกวันนี้คุณอยู่บนโต๊ะเนี่ยคุณเปิดอินเทอร์เน็ตก็ดูความรู้แล้วครับ
มีความรู้อยู่ในนี้หมดแล้วครับคุณไม่ต้องเดินทางหรอกครับ
แต่การเดินทางนั้นก็ต้องบอกว่ามันเป็นการเดินทางกึ่งเที่ยว
ที่คุณเรียกว่าทัศนศึกษาที่เราคุณเรียกว่าสัมมนานะครับ
ซึ่งถามว่าคุณสัมมนาทำไมคุณต้องสัมมนาไกลถึงขนาด
สมมุติว่าไปแม่ห้องศรคุณจะไปสัมมนาอะไร
อยู่นนทบุรีไปแม่ห้องศรสมมุติยกตัวอย่างกรณีนี้นะ
ถามว่าคุณจะไปสัมมนาอะไรแม่ห้องศร ทำไมคุณสัมมนาที่ อ้าวก็
อยู่นนสัมมนาที่ปฐุมก็พอมึง

เครื่องบินจากกรุงเทพไปแม่ห้องศรมันไม่มีนะครับ
คุณต้องลงเชียงใหม่ แล้วจากเชียงใหม่เนี่ยคุณนั่งรถ แล้วค่อยนั่ง

ท่านผู้ชมครับจากแม่ห้องศรจากเชียงใหม่
จะนั่งเครื่องบินไปแม่ห้องศรก็ต้องไปอีกทอดนึงนะครับ

ไม่มีเครื่องบินตรงจากกรุงเทพไปแม่ห้องศรแต่อย่างใด
เพราะฉะนั้นทำไมคุณต้องไปที่ยากลำบากอย่างนั้น

บางคนเดินทางไปถึงต่างประเทศ นะครับ ค่ะ

ถามว่าเห็นแล้วได้กลับมาพัฒนาไหม

เพราะว่าเห็นมาแล้วเนี่ยเราก็ได้แต่ เห็น อ๋อ
บางทีสิ่งที่คุณชูวิทย์มันก็เป็นสิ่งที่ตรงไปตรงมาเกิดขึ้นจริงแหละ
แต่บางทีเราไม่พูดกันเราปิดหูปิดตากันนะ
เพราะคุณผู้ชมเองหลายคนส่งคอมเมนต์มาบอกว่า
เห็นด้วยนะยกเลิกได้ก็ดี
เปลืองงบประมาณหลายคนก็มีความคิดเห็นคล้ายกัน
ถ้าไม่ยกเลิกเนี่ยก็ต้องให้น้อยที่สุด

ทุกปีทุกปีงบสัมมนาเนี่ยจะพูนเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาตลอด

การเพิ่มเข้ามาของงบสัมมนาเนี่ยก็หมายความว่า
มันมีลักษณะที่เรียกว่าเงินทอน
ครับคำว่าเงินทอนเนี่ยยกตัวอย่างเช่น
เอางบสัมมนาไปอิลุยฉุยแจก
เอาไปใช้โรงแรมแล้วก็ให้โรงแรมทั้งหลายทอนตังมา
สมมุติว่าจ่ายค่าโรงแรมให้โรงแรมออกบินมา
แสนสามแสนเสร็จแล้วก็ให้โรงแรมทอนมาเป็นเงินสด
อันนี้คือสิ่งที่ชัดเจนที่สุดนะฮะ
ที่ระบบราชการไทยเป็นอยู่อย่างทุกวันนี้
เพราะฉะนั้นหนึ่งมันต้องลดงดลดงบสัมมนาต่างนี้ลง

ในลักษณะที่การเดินทางแม้กระทั่งเอกชนเนี่ยคุณนิวทราบไหมครับ
ชนบริษัทใหญ่เนี่ยก็ยังไม่ได้ก็ยังลดเลยครับ
งบในการไปดูงานในการเดินทางต่างประเทศ
การไปต่างประเทศก็จะให้ชั้นประหยัดเท่านั้น
นี่เป็นสิ่งที่ทุกบริษัทรัฐเข็มขัด
ดังนั้นรัฐบาลก็ต้องรัดเข็มขัดครับ
เพราะทำไมรัดเข็มขัดในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ต้องมีผลเสียแน่นอนครับ
อาจจะเป็นช่องว่างนะคะในการที่จะนำงบประมาณไปใช้ในทางที่ไม่ชอบ
แล้วก็อาจจะเกิดปัญหาประเด็นอื่นตามมาอีก ใช่ครับ
จากนั้นแล้วคุณนิวทราบไหมครับ

แล้วก็ท่านผู้ชมหลายท่านก็มีรถยนต์นะครับ
ก็ต้องพูดตรงว่ารถยนต์บางคนก็ไม่ได้จ่ายสตางค์สดซื้อ

ทีนี้ผ่อนเนี่ยมันก็ต้องมีปัญหาแล้วครับ
เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยการติดตามคืนเอารถคืนเนี่ย
มันมีข่าวออกมาอยู่เรื่อยว่าใช้วิธีการที่โหดร้ายบ้างละ

วิธีการยึดรถแบบบางทีไปยึดไอ้คนยึดก็จะควักปืนมา

นะครับวิธีการยึดเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยเขายึดกันได้ยังไง
หมายความว่าต้องไม่จ่ายสองงวดติดต่อกัน

ถ้าไม่จ่ายสองงวดติดต่อกันเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่การยึดเนี่ย

เขาจะจ้างบริษัทที่ติดตามรถนี่แหละครับ อืม

ไปเฝ้าดูที่หน้าบ้านไปเฝ้าดูที่ที่ทำงาน

จะไม่รับภาระในการจ้างคนต่างเหล่านี้ไว้ประจำ

ก็จะเหมากันแล้วครับบอกว่าเออคุณมีหน้าที่ไปติดตามรถคันนี้มา
ในกรณีที่ไปติดตามรถคันนี้และมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น

ปรากฏว่าไอ้คนที่ผ่อนไฟแนนซ์ก็คือลูกค้าคนที่ขับรถนี่แหละ

ท้ายสุดแล้วไปฟ้องเนี่ยค่าใช้จ่ายนี้จะตกเป็นอยู่เป็นภาระกับผู้ที่
อันนี้คุณชุวิตจะเตือนเอาไว้ในเรื่องของการ ครับต้องเตือนไว้ครับ
เพราะการซื้อรถเนี่ยบางคนถือว่าไม่จ่าย
สองงวดติดต่อกันอันนี้โดนติดตาม

เราจะเป็นคนจ่ายแทนนะไม่ใช่ไฟแนนซ์หรือไม่ใช่
คือเจ้าของคนซื้อรถเนี่ยต้องเป็นคน
ถูกต้องครับเพราะแบงค์กับไฟแนนซ์เนี่ย
ก็จะต้องเอาเงินจากท่านไปจ่ายให้กับคนติดตามรถ

ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแถมวันนี้เราหมดเวลาคุณผู้ชม
หมดอีกแล้ว โอ้โหเรื่องผมยังเยอะยังมีอีกหลายเรื่องเลยเนี่ย หมดอีกแล้ว
พรุ่งนี้ยังมีคุณชูวิทย์เอาเป็นว่าคุณผู้ชมท่านใด
อยากจะให้คุณชุวิตเอาเรื่องส่งอีเมลมานะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะได้สื่อสาร
เอาข้อมูลมาพูดคุยกันมาตีแผ่มาตีแสกหน้ากัน
ส่วนวันนี้หลากหลายประเด็นไม่ว่าจะเป็นระเบิด
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณต่าง
เชื่อเหลือเกินนะคะว่าสิ่งที่คุณชุวิตพูดวันนี้

พรุ่งนี้เราจะมาตาสว่างกันต่อกับคุณชูวิทย์
ในชุวิตตีแสกหน้าลากันก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชูวิทย์ตีแส